คุณผู้ชมคะวันนี้ก็มีการผ่อนคลายหลายอย่างนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวผับบาคาราโอเกะอาบอบนวด
ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะแต่ก็ต้องเป็นไปภายใต้มาตรการ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า แล้วก็ปิดเที่ยงคืนนะคะ
เปิดต่อเนื่องยาวดึกไม่ได้นะคะวันนี้เราส่งคุณ
บอมอภิวัฒน์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เข้าสาร
ครับ ก็แลนดมาร์คสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ
คนก็ไปกันตั้งแต่เย็นค่ำเนี่ยค่ะก็เตรียมเที่ยวกันแล้ว
ช่วงเย็นมีผู้มนุยการสำนักงานเขตพระนคร
สำนักเทศกิจสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามไปตรวจความเรียบร้อย
ตรวจความพร้อมของแต่ละร้านนะคะคือเปิดได้แต่ต้องจำกัดจำนวนคน
พนักงานนักท่องเที่ยวก็ต้องฉีดวัคซีนให้ครบทำความสะอาดร้าน
ห้ามใช้แก้วร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะมีมาตรการที่
ที่ยังจะต้องเฝ้าระวังกันอยู่ นายประสิทธิ์ผู้บริหารร้านอาหารบอกว่า
ก่อนหน้านี้ทางร้านเปิดขายอาหารและเครื่องดื่ม วันนี้ขยายเวลามากขึ้น
แล้วก็ต้องรอประเมินเจ็ดวันว่าขยายเวลาแล้วนักท่องเที่ยวจะยังมาเยอะไหม
นักท่องเที่ยวที่มาก็บอกว่าโอ้โหนี่มาครั้งแรก
พอคลายมาตรการก็มาเลยหลังจากที่ไม่ได้มานานแล้วนะคะ
และนักท่องเที่ยวเขาก็มองแบบนี้
คนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกังวลแล้วมั้งครับ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นว่าเขาชินกับกับกับกับตัวโควิดไปแล้วมากกว่าเลยครับ มันเหมือนกับว่าเขาใช้ชีวิตประจำวันในการ อยู่กับมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เขามองว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาคงคงปล่อยให้เออเขาแล้ว คงชินกับมันไปเลย คงคิดว่ามันเป็นแบบ ทั่วไปที่อยู่
คือก่อนอันนี้ให้เปิดได้แล้วเป็นลักษณะร้านอาหารใช่ไหม
แล้วก็ถึงแค่สี่ห้าทุ่มอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเทคผับบาร์คาราโอเกะอะไรพวกนี้เปิดได้หมดนะฮะ

นี่คือซอยคาวบอยทองหล่อนะฮะย่านสำคัญของนักท่องเที่ยวยามค่ำคืน
นี่ก็คึกคักตั้งแต่ค่ำเลย
นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดช่วงค่ำนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ประกอบการสถานบันเทิงในซอยคาวบอยบอกว่าดีใจมากนะครับ
มีการผ่อนคลายมาตรการขยายเวลาให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลได้ถึงเที่ยงคืนนะฮะ
จากเดิมก็ห้าทุ่มก็ขยายมาหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
แต่ก็เทคผับอะไรพวกนี้ก็เปิดได้เต็มรูปแบบนะครับ
ขณะเดียวกันช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
สถานบันเทิงสถานบริการย่านสุขุมวิทย์ซอยหกสิบสามหรือว่าซอยเอกมัย
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตนะฮะ
แล้วก็ทางประหลัดกรทมด้วยนะนายขจิตนะชัชวานิช
นี่ไปตรวจพื้นที่ตรงนี้นะครับซอยเอกมัยนะฮะ
ลงพื้นที่ตรงนี้พับคาราโอเกะอะไรพวกนี้
สถานบริการสถานบันเทิงเนี่ยก็ไปเน้นย้ำกัน
ว่าเที่ยงคืนนะ นี่ต้องเที่ยงคืน ตรวจเอทีคง เอทีเค อะไรกันก่อน
หลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าแน่นอนมาตรการต่างเนี่ยก็เน้นย้ำไปแล้ว
รับว่ามีหลายร้านที่ยังไม่มีมาตรฐานเพียงพอ
แต่ก็ต้องเน้นย้ำกันให้เพียงพอต้องเข้มข้นกันนะครับ
แล้วทุกร้านเนี่ยมีมาตรการในการตรวจคัดกรองเอทีเค
พนักงานแล้วก็ผู้ที่มาเที่ยวอันนี้ครบทุกร้าน
เอาละก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ใช่ไหมเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ ใช่ค่ะ
แต่เราก็ต้องดูแลตัวเอง ป่วยก็รักษากัน
ใครที่ไม่ได้ติดไม่ได้ป่วยก็ใช้ชีวิตกันต่อไป นะคะ